แม้ว่าพิธีเปิดอย่างเป็นทางการยังไม่เกิดขึ้น
แต่ว่าคว้าเหรียญทองได้อย่างไม่เป็นทางการแล้วนะคะ
นั่นก็คือการแข่งขันโปโลน้ำหญิงนะคะ
ขณะที่นักกีฬาเทควันโด
ก็ได้เดินทางไปสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก่อนจะเดินทางไปที่ฟิลิปปินส์นะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกร
นายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย

ทั้งประเภทต่อสู้แล้วก็ภูมิเซชุดซีเกมนะคะ
ทั้งหมด สิบเก้า คนนักกีฬานะคะ
ก็นำมาโดยน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจ
นักกีฬาเทควันโดหญิงเบอร์หนึ่งรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัม
ก็ได้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บริเวณศาลเท้ามหาพรมนะคะที่สี่แยกราชประสงค์
ต่อด้วยสารหลักเมืองแล้วก็วัดพระแก้ว
เพื่อเป็นการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง

ก่อนที่จะไปแข่งขันซีเกมที่ฟิลิปปินส์ครั้งที่สามสิบ
ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึง สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ

แบ่งเป็นการต่อสู้ชายและหญิงอย่างละห้ารุ่น
แล้วก็ภูมิเซอีกหกประเภท
ซึ่งก็ตั้งเป้าไว้ที่สี่เหรียญทอง
จากประเภทต่อสู้สามเหรียญและก็ภูมิเซ่หนึ่งเหรียญค่ะ